เริ่มต้นกันที่ฟันดาบนะครับที่หอประชุมมหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ชิงสองทอง
เซเบอร์นะครับไฮไลท์เลยบุคคลหญิงในรอบชิงก็คือต้นป่านโพแก้วนะครับดีกรี
ทีมชาติจากปัตตานีเจอกับรุ่นพี่ทีมชาตินั่นคือพรสวรรค์เงินรุ่งเรืองโรจน์นะครับ
อันนี้มือหนึ่งของประเทศไทยจากกรุงเทพมหานครเป็นแชมป์เก่าด้วย
มีพลิกล็อกอีกแล้วนะครับที่นครสวรรค์นี่โหพลิกล็อกกันเยอะมากค่ะ
สนุกมากอันนี้ดาบอย่างการแข่งขันเซเบอร์เนี่ยก็คือจะเป็นดาบฟัน
ก็แทงครึ่งบนทั้งตัวแทงถึงศีรษะเลย อ่าอันนี้ได้บอกเป็นความรู้กันด้วยนะครับ
ในการดูกีฬาให้สนุกคว้าเหรียญทองแบบเซอร์ไพรส์นะครับ
สำหรับทางต้นป่านโพแก้วครับ มาดูฝั่งชายกันบ้างนะคะแต่ว่าอันนี้เป็นประเภทฟอยล์นะคะ
บุคคลชายค่ะรอบชิงชนะเลิศเมื่อวานนี้ก็มีชิงกันสองเหรียญทองนะคะ
สำหรับฟันดาบค่ะเป็นการดวลกันระหว่างโสพนัทมายการ
จากเมืองหลวงกรุงเทพมหานครนะคะก็พบกับพัฒนพงศ์ศรีสวัสดิ์เป็นอดีต เป็นรุ่นพี่เป็นอดีตนักกีฬาทีมชาติไทยนะคะ
จากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะก็สูสีเหมือนกันแต่ว่าโสพนัทก็ไล่แทงทำแต้มต้อนเอาชนะพัฒพงศ์พัฒนพงศ์ไปได้แล้วก็ชนะไป สิบห้าต่อสิบเอ็ด นะคะคว้าเหรียญทองไปครอง
ก็ถือว่าตามคาดนะคะ

ที่เห็นนี้เป็นประเภทหญิงคู่รอบชิงชนะเลิศค่ะ
แข่งขันกันที่เมเจอร์โบฮิตนครสวรรค์
เป็นนักทอยแกนสาวจากสมุทรสาครเหมาไปเลยสองเหรียญทองนะคะ
ก็เหรียญทองนี่เป็นของคู่ของนันมนัสฉัตรชัยสิริ
แล้วก็วิลัยรักษ์สงวนสัตว์นะคะทำคะแนนไปถึง สองพันหกร้อยห้าสิบแปด คะแนนนะคะ
เอาชนะคู่จากสระบุรีก็คือกัตตะพรสิงหบุภาและก็ธัญรัตน์อธิพงษ์ธนชัยนะคะ
ชนะไป สามร้อยสาม คะแนนนะคะ ส่วนสองพี่น้องจากสมุทรสาครดวงพร
แล้วก็ยานีแซ่เบ๊นะคะคว้าเหรียญทองแดงค่ะ

แต่ว่าเขาให้ลงได้แค่จังหวัดละคนเท่านั้นนะครับ

ที่สนามโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนครสวรรค์นะครับ
โคราชนครราชสีมาแชมป์สี่สมัยนะครับ

แล้วก็สโมสรนครราชศรีมาวีซี
อันนี้เป็นชุดยกชุดจากจ่าฝูงวอเล็กบอลไทยลีกมาเลยนะครับ

ก็เอาชนะไปได้แบบขาดลอยเลย
เจอกับทางสุราธานีนะครับ

แบบนี้นะคะเอามาต่อกันที่บาสเก็ตบอลค่ะ

ก็นครราชศรีมาแชมป์เก่าสามสมัยนะคะ
ในชุดสีขาวนะคะก็มีดีกรีผู้เล่นทีมชาติหลายคนเหมือนกัน
มีทั้งที่เล่นอยู่นะคะก็คืออธพรเลิศมาลัยพรค่ะ
เป็นฟอร์เวิร์ดตัวเก่งจากสโมสรไฮเทคนะคะ

แล้วก็ไกรวิทเวทวิทยากิจนะคะ
ก็เป็นชัยวัดแก่ดำค่ะ
ซึ่งนัดนี้ถือว่าเอาชนะไปได้นะคะนคร
ราชสีมาเอาชนะสุราษฎร์ธานีไปค่ะ

เราข้ามไปที่มวยไทยสมัครเล่นกันบ้างนะครับ
มวยไทยสมัครเล่นเนี่ยก็มีรุ่น สี่สิบห้า กิโลกรัม
ก็คือพงพัฒน์เคมคำพามุมน้ำเงินจากขอนแก่น

ก็เสมอกันที่ สิบเก้าต่อสิบเก้า นะครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ต้องมาตัดสินกันนะครับ

เขาบอกว่าให้ขอนแก่นเป็นฝ่ายชนะเอาคาในยกที่สามไปนะครับ ค่ะ
ส่วนฝ่ายหญิง ห้าสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับ

แต่ว่าสองยกที่เหลือเนี่ยศรีรักษ์แก้ทางมวยมาดี
ยกแรกเสียเปรียบกลับมาแก้ทางดี
แล้วก็สุดท้ายพลิกกลับมาเอาชนะ
อาร์ เอส ซี เอาคลาสเลยนะครับในยกที่สามครับ
ปิดท้ายกันที่เซปักตะกร้อทีมเดี่ยวชายนะคะ ก็ยังคงเป็นการแข่งขันในรอบแรกค่ะ
แข่งขันแบบแพ้คัดออกนะคะที่โรงยิมโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
พบกันเจ้าภาพนครสวรรค์ในเสื้อสีฟ้าที่เห็นอยู่นี้นะคะพบกับนครราชสีมา
ผลก็ปรากฏว่านักหวดลูกพลาสติกเจ้าภาพค่ะก็ต้านทานความเก๋าของนครราชสีมา
ไม่ไหวแพ้ไปขาดลอย สอง เซตรวดค่ะ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบเอ็ดต่อเก้า ค่ะ
ก็ยังเป็นการแข่งขันรอบแรกนะคะสำหรับเซปักตะกร้อ ยังคงมีอีกหลายวันนะคะครับ
สนุกสนานแน่นอนเซปักตะกร้อเพราะว่าเชียร์สนุกนะคะโดยเฉพาะรอบชิงชนะเลิศค่ะ
มาดูเรื่องของนักกีฬากันบ้างโดยปกติแล้วนะคะนักกีฬาที่เดินทางมา
ก็จะต้องไปกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ตามวัดต่างสถานที่เป็นสารเจ้าต่างนะคะ
ซึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์ก็มีเหมือนกัน
นักกีฬาก็ได้ไปขอพร

มีมาแนะนำด้วยอีกหนึ่งที่ติดตามจากรายงานเลยค่ะ

หนึ่งในสถานที่สำคัญของจังหวัดนครสวรรค์
ที่มีพระจุลามณีเจดีเหลืองทองอาราม

ของเมืองนครสวรรค์ในระยะไกลประมาณ สิบ กิโลเมตร

ที่เดินทางมาแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่

ที่เดินทางมาจากจังหวัดชุมพรกล่าวว่า

ทำให้เชื่อว่าวัดนี้น่าจะเป็นวัดที่ศักดิ์สิทธิ์
และเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของจังหวัด
ว่าน่าจะเป็นวัดประจำเมืองของจังหวัดนครสวรรค์
ก็เลยน่าคิดว่าน่าจะเป็น สิ่งที่สักการะน่าสำคัญ
ของจังหวัดนครสวรรค์ก็เลยพานักกีฬามาเพื่อที่จะขอพรในการแข่งขัน
ส่วนการกราบไหว้ขอพรนั้นทางนักกีฬาฟันดาบกลุ่มนี้
ก็ขอให้ประสบความสำเร็จและเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
ขอให้นักกีฬาชุมพรที่เดินทางมา
แล้วก็เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพ

ที่นี่ก็มีความสุข
สถานที่ท่องเที่ยวก็มีหลายที่น่าท่องเที่ยวเหมือนกัน
ขอให้มีชัยมีเหรียญกับชุมพรครับ
อยากให้ทุกคนนี่ ได้รับรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งคือ
เป็นความภาคภูมิใจของนักกีฬาชุมพรนะครับ
การมาแข่งขันกีฬาแห่งชาติของเหล่านักกีฬาครั้งนี้
นอกจากจะได้ประสบการณ์ที่ล้ำค่าแล้ว
ยังได้มีโอกาสเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ

ถือเป็นความทรงจำที่น่าประทับใจครั้งหนึ่งของพวกเขา
พยุงศักดิ์การสมเกต ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

พอไม่มีโอกาสได้ไปไหว้พระก็เลยไหว้ผ่านหน้าจอไป เดี๋ยวก็ต้อง

ครสวรรค์เลยนะครับหลวงพ่อศรีสวรรค์นะครับ
ที่คน ชาวจังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะครับเขาบูชาและนับถืออยู่ อ๋อ
ถ้าเกิดอยู่ตรงนี้เดินทางจากสนามไปไกลสักประมาณกี่นาทีครับ
โอ้งั้นต้องแนะนำคนนี้ไปคนนี้ อันนี้เวลาเวลานอนยังจะลำบาก ค่ะ
ไม่ไกลมีบริการนะครับรถมีบริการนะครับ